สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
แว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย
ใช้กะทิพร้าวหอมแล้วขายดีรวยรวยรวย
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้องมองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
คิวมินซี เครื่องดื่มขิงสกัดเข้มข้นผสมน้ำผึ้งใส่ใจตัวเองด้วยขิง
ใหม่สบู่สมุนไพรอิงออนส้มมะละกอสวยจริงอิงออน
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า
มาส่องสนามกันกับคลิปนี้คุณผู้ชมดูสิ
นี่ฝนตกตกนะรถก็ขับไป
เออเดี๋ยวจะเห็นอะไรปลิวมา ไหนดูกลมๆแดงๆเลยครับ ดูในวงแดง เออ
เอายังไง ไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
นี่ครับเออคลิปนี้เพจเฮียขับรถเอามาลงไว้บอกว่า
อันนี้มันง่ายไป ง่ายไปง่ายไปมันมาบนถนนเลยนะครับนะ
กล้องหน้ารถคันนี้รถเก่งเขาขับขับไปขับไป
ไปด้วยป้ายหาเสียงแล้วครับป้ายเล็กป้ายใหญ่เต็มไปหมด
จู่ป้ายหาเสียงแผ่นหนึ่งนะฮะนี่ครับมันโผล่ขึ้นมาอยู่กลางถนนแบบนี้
ปิวขึ้นมาขวางรถจักรยานยนต์ที่ขี่อยู่เลนกลางกระชั้นชิดแบบนี้
มันปิวมายังไงแล้วรถเขาจะเบรกยังไงแล้วก็ไม่ได้เบรกนะฮะ
เหยียบไปเลยนะครับแม้ว่ารถคันนี้จะพยายามจะเบรกแล้วแต่ว่าไม่ทันแล้วครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าเบรกโมโหมันก็ต้องสุดท้ายนี่เป็นยังไงล่ะกลิ้งทั้งคนทั้งรถอยู่กลางถนน นะ
คนขี่รถจักรยานยนต์คนอื่นก็ต้องมาช่วยกันพากันประคองคนที่ขี่รถที่เจ็บเนี่ย
ออกจากกลางถนนกันก่อนไปนั่งดูข้างทางว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าโชคดีนะฮะ
ได้มีรถขับตามไปอย่างกระชันชิดคือรถคันที่มีกล้องก็ไม่ได้ขับไปเร็ว
ไม่งั้นอาจจะถูกชนซ้ำกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำก็ได้นะฮะคนเห็นคลิปนี้ก็บอกว่าโอ้โห
ป้ายหาเสียงมันต้องติดให้มันยึดให้มันมั่นคงแข็งแรงไม่ใช่เหรอนะเพราะช่วงนี้อะไร
แต่ว่าพอโดนลมมันก็ปลิวมันเป็นอันตรายกับประชาชนคนในกรุงเทพที่
คุณหาเสียงนั่นแหละครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับพูดถึงเรื่องของป้ายหาเสียง
แน่นอนป้ายเนี่ยมันมีปัญหากันมาทุกยุคทุกสมัยครับ
ประชาชนเขาก็มีเสียงสะท้อนมาเหมือนกัน
นอกจากมันจะกีดขวางทางเท้าไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
การติดตั้งริมถนนมันยังบดบังทัศนวิสัยของผู้ขับขี่

ฟังเสียงชาวกรุงเทพกันหน่อยครับ เพราะตรงนี้มันมันติดถนนไงเพราะส่วนใหญ่ป้ายมันจะบังรถเยอะเคยบางทีข้ามถนนเกือบโดนรถชนเลย เออเพราะป้ายมันใหญ่แล้วถ้ามันใหญ่เนี่ยมันบังเลย
โอ้นอกจากบังแล้วคนก็เดินบางทีก็เดินไม่ได้
แต่แน่นอนนะฮะพอมีเสียงสะท้อนจากคนกรุงเทพ
สมัครหลายคนก็พยายามจะคิดหาไอเดียใหม่

เขาก็มีกิมมิกสอดแทรกเข้าไป
บางท่านก็เอาเล็กที่มันพอดีกับป้าย

ท่านก็ไปหาเสียงในโซเชียลดีกว่า
ผ่านแอปผ่านติ๊กต๊อกผ่านอะไรกันไปนะฮะ
ช่วงนี้ก็จะเห็นคนหาเสียงกันเยอะหน่อย
ตามถนนหนทางแล้วก็เริ่มมีขึ้นรถขยายเสียงกันแล้ว
ใช่เพราะว่าใกล้แล้วไง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ